ชาวบ้านที่จังหวัดเลยเขาฮือฮากันคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยมีพระพุทธรูป

พาไปดูว่าแปลกแบบไหน
วัดนี้คือวัดศรีบุญเรืองตำบลนาหออำเภอด่านซ้ายที่จังหวัดเลยครับ
ก็ให้ดูบรรยากาศในวัดไปก่อนนะนี่นี่นี่นี่แปลกไหม มือแปลกไหม แขนขาสัดส่วน ดูแปลกไปหมดเลยสูงห้าเมตรครับนี่คือพระศรีวลี แขนขาลำตัวยาว มือแปลก รูป สัดส่วน

ดูก็แบบธรรมดาก็ก็ดูแปลกก็ธรรมดาแล้วก็มันก็สูงดีก็ว่า มันก็ผอมไปหน่อยเนาะ
ก็ท่านเดินธุดงค์มากท่านถามนะท่านเดินธุดงค์มาก อ๋อ

ก็เลยทำให้ร่างกายสู้ผอมแขนขายาวประมาณนั้น

ค่ะ ให้เป็นแบบนี้ แต่คนปั้นอะตั้งใจ ให้เป็นแบบนี้ก็คือปั้นถูกแบบแล้วล่ะ
แต่ดันออกแบบแบบนี้แล้วก็ร่างแบบมาแบบนี้
แต่กลายเป็นที่ดึงดูดชาวบ้านมานะ
คนก็เลยอยากมาไงที่วัดศรีบุญเรืองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
พอเห็นแขนขายาวแบบนี้นึกถึงอย่างอื่นเลย